สู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
เทปพิเศษในช่วงสุดท้ายนี้นะครับ
ครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้
ต่างก็มีชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เวลาที่ผมและทีมงานได้ทราบเรื่องราวทีไร

แต่ที่ขาดไม่ได้เลยและเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนั่นก็คือ

ที่คอยช่วยเหลือเจือจุนหยิบยื่นน้ำใจคนละเล็กคนละน้อย

ผมต้องขอกราบขอบพระคุณจากหัวใจเลยจริงนะครับ
และวันนี้นะครับผมมีภาพความสุขของแต่ละครอบครัว
ที่มีชีวิตที่ดีขึ้นมาฝากคุณผู้ชมด้วยครับ

บ้านก็ยังไม่มีให้เขา

สมองผ่าสองรอบแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็

พอแม่เขาเข้าห้องน้ำ

เห็นเขาไปเรียนก็อยากไปเรียนบ้าง
ให้ได้จบมหกเร็ว
อยากมีความรู้ตอนเรียนจบจะได้ หางานท

เราสอนอะไรก็ ทำได้
แต่ว่าจะให้ทำเองไม่เป็น
ถ้าเกิดอยู่ไปเกิดเราตายไปเองเนี่ย

ร้อยเอ็ดปลูกบ้านหลังเล็กอยู่นะ

ถึงเราเป็นอะไรไปมันก็อยู่ที่บ้าน
จริงแล้วป้าเป็นอะไรกับป้าดอกไม้ครับ
ก็นับถือกันเป็นพี่น้อง

ป้าทองบนมีอะไรอยากจะบอกกับป้าดอกไม้บ้างครับ
อยากจะบอกเขาว่าขอบคุณเขามากที่

ได้ทำกิน เลี้ยงกันไปรักเขามากเหมือนกัน

ห่วงเขามาตลอด

นี่แกก็จะหาเลี้ยงกันต่อไป
เดี๋ยวจะพาไปรักษาหัวปวด

ปวดหงิดงุ่นง่านยาไม่ได้กินเมื่อคืน

ป้าทองบนเนี่ยก็ต้องรับภาระไว้

ไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าบ้าน
แล้วก็ออก
แล้วก็มาอยู่นี่ออกกลางคัน
ก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่เรียนตรงไหน
ก็เลยก็เลยไม่ได้เรียน

คิดถึงเพื่อนคิดถึงคุณครูไหม?

วันที่หนูตัดสินใจลาออกหนูไปบอกกับครูว่าไงลูกได้บอกครูที่โรงเรียนป่ะ
ตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างลูกที่เราไม่ได้ไปเรียนโรงเรียนเหมือนกับเพื่อนแล้ว
เสียใจครับที่ไม่ เห็นเขาไปโรงเรียนแต่ผมกลับไม่ได้ไปโรงเรียน
ป้าที่อยู่ให้ให้แน่นอนนั่นแหละครับ แล้วเดี๋ยวแผนติดต่อเรื่องโรงเรียนนะลูก

บุญรักษาลูก
จากออกรายการแล้วชีวิตป้าก็ดีขึ้น ป้าก็นี่มีทุนไปลงขายของแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปซื้อลอตเตอรี่มาขายให้มะเหมี่ยวขาย
ก็ที่ไปซื้อลอตเตอรี่ให้มะเหมี่ยวขายก็อยากให้เขารู้จักทำมาหากิน เกิดป้าเป็นอะไรไปเขาจะได้ดูแลตัวเองมั่ง
เขาขายได้เขาก็เอาเงินมาให้แม่ก็ภูมิใจที่เขา รู้จักขายรู้จักหาเงินให้แม่ช่วยแม่ เขาก็ดีใจเหมือนกันที่เขาได้ออกขายลอตเตอรี่
หนูขายลอตเตอรี่ค่ะ ได้เงินมาก็เอามาให้แม่ ดีใจค่ะ ที่หนูมีอาชีพ หนูจะช่วยแบ่งเบาภาระแม่
อีกส่วนหนึ่งป้าก็ไป ซื้อรถพอดีรถคันเก่ามันพัง
ป้าก็เลยได้ไปซื้อรถคันใหม่มาขายไก่ย่างส้มตำ
รถคันใหม่จะได้สะอาดหน่อย คนซื้อเขาเห็นเขาก็อยากซื้ออยากกิน
ช่วงนี้ป้าดอกไม้เขาก็อาการดีขึ้นไม่ค่อยป่วยแล้วไม่ปวดหัวแล้วทำขายของได้ทุกวัน
อันนี้ก็ยังขายของอยู่เหมือนเดิม ขายลอตเตอรี่มั่งแล้วก็ ขายส
สี่วันพอมันหมด แล้วก็มาขายหัวหมูต่อ
เขาก็เรียนอยู่ปห้าโรงเรียนวัดแหลม
ครูก็บอกว่าเรียนดีเรียนรู้เรื่อง
เรื่องการเรียนก็คุณเอชยาเขาสนับสนุนให้เรียน
ออกค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ค่าเทอมค่าเสื้อผ้า ป้าก็หมดห่วงแล้ว
ขอขอบคุณคุณเอไชยาที่ส่งให้เขาได้เรียนนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เอไชยาที่ส่งให้ผมเรียน
ผมจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด ผมสัญญาครับ ป้าขอขอบคุณทางรายการเก
ต่อชีวิต และท่านผู้ชมทุกท่านที่เมตตาป้าให้ป้ามีชีวิตดีขึ้นจนทุกวันนี้ ป้าขอขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ
น้องตะวันตอนแรกเกิดมาก็เป็นเด็กปกติพอขวบสามเดือนหมอก็บอกว่าน้ำค้างในสมอง
ต้องผ่าหัวสมองเอาน้ำระบายน้ำออก
เจาะคอเพื่อให้ออกซิเจนเจาะสายหน้าท้องเพื่อให้อาหาร
เราก็เครียดจะหาเงินที่ไหน
ตอนนั้นเราก็เลยคุยกับแม่ว่าเอาบ้านไปจำนองไว้ก่อนแล้วเราก็ค่อยทำงานหาเงินมาผ่อนเอา
ทุกวันนี้เราต้องหาเงินอย่างต่ำให้ได้พันแปด
ถ้าวันไหนยังไม่ถึงพันแปดผมก็ยังไม่กลับบ้าน
เวลาเราท้อๆเหนื่อยๆอย่างเงี้ยพี่จังหวะเวลาเราวิ่งเราไม่ได้ตังค์เงี้ย
เรามองหน้าลูก ลูกเราเป็นอย่างนี้คือยังอยู่กับเราได้เลย
แล้วเราดีเราสามสิบสองอย่างนี้เราทำไมเราจะทำเพื่อลูกไม่ได้
ถ้าเกิดผมมีเงินสักก้อนผมก็จะไปใช้หนี้ค่าบ้านก่อน
ถ้าเกิดเราไม่มีบ้าน เราก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนกัน
อยากให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้แล้วพอนะพี่ เผื่อเราเป็นอะไรไป
เราก็ไม่รู้เราไม่รู้ว่าใครจะดูแลต่อ
ตอนที่ตะวันเกิดมาอ้วนเขาเป็นเด็กแข็งแรงดีไหม

เด็กเป็นเด็กปกติดีครับ
มาแล้วก็มาท้องเสียตอนขวบสามเดือน
แล้วหมอสรุปผลไหมว่ารู้ยังว่าลูกเป็นอะไร
ลูกบอกเขาบอกว่าน้ำคั่งในสมอง

ตอนนั้นก็พอมีครับแล้วพอนั่นก็ยืมหยิบยืม

กลับไปบ้านเนี่ยหมอบอกว่าต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำห้อง

ยังไม่ทำครับผมมาปรึกษากับแฟนก่อนว่า
จะเอายังไงเพราะตังค์ผมมีแค่พันกว่าบาท

หนูแล้วปรึกษายังไงวันนั้น
เราขอแม่ว่าเอาที่ดินเนี่ย

เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่บ้าน

อยู่โรงพยาบาลเราก็ไปเช้าเย็นเราก็ได้กลับ

ก็เลยแม่ก็เลยตกลงว่า
จะให้เอาบ้านหลังนี้ไปจำนองไว้ก่อน

แต่ละเดือนแล้วตกเดือนละกี่บาท

ไหนจะสายรอดคอ

หนูเหนื่อยหนูท้อมากแค่ไหน

เพราะว่าเขายังอยากอยู่กับเราเลย

หมายที่มาในรายการเกมต่อชีวิตในวันนี้คืออะไรครับ
ตอนนี้เราไม่มีตังค์ไปให้ค่า

ตอนนี้ส่งเดือนละร่วมสามพันนะครับ

และอีกส่วนก็จะพาลูกไปหาหมออย่างนี้ครับ

ตอนแรกล่ะถ้ายังไม่ได้เฉลยอะ

แม่ไม่เคยคิดที่จะเอาตัวเลขบนหัวเตียงเนี่ย
ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบเลยเหรอ?

วันเอาวันเกิดในตะวันเลยเอาที่ยี่สิบสี่

หลวงพ่อตะวันนี่เอง ฟลุกฟลุกไปอย่างนั้น
อะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีแห่งนี้นะครับ

อันที่สองก็

เราเรียกว่าเดามากับดวง
หลังจากออกรายการแล้วชีวิตก็ดีขึ้น
ดีขึ้นเรื่อยก็คือใช้หนี้ไปถ่ายบ้านออกมา

แล้วก็ใช้หนี้นอกระบบไป
ก็ดีใจครับที่ว่าไถ่บ้านมาได้

พอหมดหนี้แล้วครอบครัวก็ดีขึ้นนะครับ
ไม่ต้องพะวงว่าจะไม่มีเงินที่ว่าจะพาน้องไปหาหมอครับ

แล้วก็ซื้อของบำรุงน้อง

เหมือนตายแล้วได้เกิดใหม่เลย

ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ช่วย
ตอนนี้มีความสุขมากมากมาก
ที่สุดเลยค่ะ

ต้องขอขอบคุณรายการเกมต่อชีวิต

ท่านผู้ชมและเกมรายการต่อชีวิตมากๆค่ะ

ยินดีและดีใจกับทุกครอบครัวจริง
ที่รายการเกมต่อชีวิตและคุณผู้ชมทุกท่าน
ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้หลายครอบครัว
ได้อยู่ดีมีสุขมากขึ้นจริง
ยังมีอีกหลายครอบครัวนะครับคุณผู้ชม
ผมพยายามที่จะติดตามแล้วก็นำเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมอีกนะครับ

พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัว
ที่กำลังเผชิญวิกฤตอยู่ในตอนนี้
และวันนี้ครับก่อนจากกันก่อนลากันไป
ผมมีบทเพลงเพราะที่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัว

และวันนี้เกมต่อชีวิตลาไปด้วยเสียงเพลง
ขอให้ทุกครอบครัวมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามานะครับ

กราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับ
ฉันก็มีเท่าที่
ไม่ได้เป็น
ใจรำไพอย่างนั้น คำอ้อน
ก็ไม่ที่มีแค่คำลิเกฝากกัน
กับใจรักจริงเท่านั้น ที่ฉันนั้นพอมีให้
ฉันไม่ใช่คนเด่นคนดัง พระเอกหนัง
ดาราทีวีที่ไหน เพียงผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งไม่เคยสำคัญอะไร มีเพียงสี่ห้องหัวใจ
ที่รักเธอทุกนาที
มแขนผู้ชายแสนธรรมดา หากพอมีค่า
อยากใช้กอดเธอคนดี อาจจะไม่หอมกลุ่นเหมือน

มี แต่ความอบอุ่นในนี้ ฉันมีให้เธอเสมอ
แม้ว่าเธอไม่เมินเดินหนี ต่อจากวันนี้
ฉันพร้อมจะเคียงข้างเธอ หัวใจคนซอมซอก
ขอพักดีแต่เธอเสมอ แม้
มันจะไม่เลิศเลอแต่รักเธอ รักเธอคนเดียว
อ้อมแขนผู้ชายแสนธรรมดา หากพอมีค่า
อยากใช้กอดเธอคนดี
อาจจะไม่หอมกลุ่นเหมือนอ้อมแขนของคนมั่งมี
แต่ความอบอุ่นในนี้
ฉันมีให้เธอเสมอ
แม้ว่าเธอไม่เมินเดินหนี
ต่อจากวันนี้
ฉันพร้อมจะเคียงข้างเธอ
หัวใจคนสำซอก
ขอพักดีแต่เธอเสมอ
แม้มันจะไม่เลิศเลอ
แต่รักเธอ รักเธอคนเดี

ปัญหาก็คือแบบว่าเรื่องเงินค่ะ
พวกหนูก็เลยไม่มีค่าเทอมค่ะ
หนูอยากหาค่าเทอมให้เขาก่อน
หนูไม่อยากให้ลูกเนี่ย
ต้องมาลำบากเหมือนกับที่หนูลำบากอยู่
ภายในเวลาสามนาที

ได้
จะได้เงินกลับไปบ้านเท่าไหร่นะครับ